มาตามกันต่อกับที่เขามีคลิปเรื่องของการโปรโมทการท่องเที่ยว
แต่เป็นคลิปเรื่องของการนวดกระใส
ที่ว่าเอ่อเข้าไปแล้วก็ ทุกคนก็ถอดเสื้อเออ
เสื้อผ้าหมดเลยแล้วก็มีการนวดกดจุดเฉพาะ
เป็นการกดจุดที่บริเวณอวัยวะเพศของผู้ชาย
ทีนี้เขาก็บอกว่าตรวจสอบแล้วอยู่แถวย่านสุรวงศ์
ส่วนใหญ่เป็นผู้ชายที่เข้าไปใช้บริการ
ก็เป็นกลุ่มแบบรักร่วมเพศชาวจีนเข้าไปใช้บริการ
ตรวจสอบไปตรวจสอบมาเขายอมรับว่ามันเกิดขึ้นที่นี่จริงคุณผู้ชม
คือมันมีคลิปนี้แชร์ออกไปในโลกโซเชียลเยอะแยะมากมายนะครับ
ก็เป็นคลิปโปรโมทการท่องเที่ยวของกลุ่มทางด้านของคนข้ามเพศหรือว่า
เพศเดียวกันนะเป็นเป็นเกย์ชาวต่างชาตินี่แหละนะครับ
เป็นการแนะนำร้านนวดแถวสุรวงศ์นะครับ
เพื่อให้กับนักท่องเที่ยวเข้าไปใช้บริการนะครับ
นะครับโดยอ้างว่าสามารถช่วยเรื่องของสมรรถภาพทางเพศ
เป็นการเพิ่มปริมาณอสุจิให้ดีขึ้นแล้วก็ช่วยให้เลือดในร่างกายหมุนเวียนดีขึ้น
หลังจากมีการแชร์ไปก็โอ้โหคนวิภาควิจารณ์เยอะถึงความเหมาะสมต่างๆนานานะครับ
นายชาตรีพิญญัยเป็นนิติกรชำนาญการพิเศษ
และเจ้าหน้าที่กองสถานประกอบการเพื่อสุขภาพของสบสลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
ไปเจอชื่อว่าร้านอาร์ตมศาสตร์สาขาสี่อยู่ที่ซอยทานตะวันเขตบางรักกรุงเทพมหานคร
หลังมีการเผยแพร่คลิปวิดีโอโปรโมทร้านก็ไปตรวจสอบตามพิกัด
ทางด้านของร้านก็ยอมรับนะว่ามีการรับบริการต่างๆจริง
สีหน้าสีตาคนคนที่โดนนวดก็เคลิ้มทีเดียว

ฟินทีเดียวจากการตรวจสอบเนี่ยร้านนี้มีใบอนุญาตอย่างถูกต้อง
ในการเปิดเป็นร้านนวดเพื่อสุขภาพนะก็ตามที่กำหนดเป็นกฎหมาย
แต่ว่าไม่สามารถเปิดให้บริการนวดกระใสเพื่อรักษาอาการได้
ผู้จัดการร้านยอมรับนะว่าเป็นคลิปที่บันทึกที่ถูกถ่ายเนี่ย

ผู้ชายไม่ได้นุ่งผ้าที่ถูกนวดถึงแม้จะอ้างว่าเป็นการนวดอโรมา

เพราะการนวดอโลมามันต้องใส่กางเกงที่เขาเตรียมเอาไว้ให้

บางหน่อยนะฮะแต่อันนี้คือไม่ใส่เลย

จุดที่กดก็ประหลาดประหลาดด้วยนะ
ถูกต้องเขาบอกว่าไม่เป็นไปตามมาตรฐานแล้วแต่ว่าการตรวจสอบเนี่ยพบว่าที่เนี่ยเขาไม่ได้มีการให้บริการทางเพศนะ ฮะแค่นวดเฉยๆแต่ว่าภาพที่ปรากฏเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะเข้าข่ายอนาจารนะครับ อืม
ทีนี้พอตรวจสอบแล้วมันขัดต่อเรื่องของศีลธรรมอันดีงามเข้าข่ายความผิดตามมาตรา ยี่สิบแปด วงเล็บ เก้า ขัดต่อศีลธรรมอันดีงามของคนไทยมีโทษสูงสุดทางปกครองก็คือเพิกถอนใบอนุญาตนะครับ
ในส่วนเรื่องสถานที่และก็ที่ที่เกิดเหตุนะครับทางผู้จัดการก็รับสารภาพว่าเกิดเหตุเช่นนั้นจริงแล้วก็มีคำพูดที่เป็นในคลิปเนี่ยได้พูดจริงด้วยนะครับแล้วก็ยังยืนยันว่าถ้าโดยความเห็นส่วนตัวแล้วเนี่ยก็ยังมองเป็นเรื่องขัดต่อศีลธรรมดีงามนะครับส่วนในเรื่องที่เราตรวจพบในเรื่องสถานที่ก็ได้ตามมาตรฐาน
เกิดขึ้นเนี่ยมาอยู่บนห้องชั้นสองเป็นห้องแบบปิดเข้าไปได้สองคนก็จะมีการนวดกระสายอยู่บนชั้นสองอา

ถ้าเกิดเข้าข่ายเรื่องของการให้บริการทางเพศ
มันก็ผิดด้วยต้องต้องปิดด้วยนะครับ